เพราะมีบรรดาลูกค้าร้านเพชรของเธอออกมาบอกว่าไอ้ที่ซื้อมาเนี่ยมันไม่ตรงปกนะ

นี่ฮะคุณชิวภูริพัฒน์บุญนิน กลัวจะหายหรือยังไง

นี่เห็นไหมเดี๋ยวจะให้ฟังนะครับ

นะฮะจนสุดท้ายเนี่ยมันก็เกี่ยวพันไปถึงเรื่องที่ว่าใครถูกไม่ถูกอย่างไร

สลากทิพย์รางวัลที่หนึ่งทิพย์จริงหรือไม่

ทีแรกก็เป็นเรื่องของคนอื่นที่ว่าเขาจะให้มิสแกรนเนี่ยไปมอบรางวัลให้
แล้วพี่นวัดบอกไปตรวจสอบแล้วมันไม่ได้ถูกจริงเนี่ยผมจะไปมอบทำไมเรา
จะไปตกเป็นหนึ่งในขบวนการทำไม
คนก็เลยมีคำถามมาถึงว่าเอาแล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยที่เขาเคยนี่มีพิธีการมอบเงินยี่สิบสี่ล้านกันเนี่ย
คือคุณเพชรพันปีเนี่ย จริงหรือเปล่า

ถูกรางวัลที่หนึ่ง ยี่สิบสี่ล้านจริงหรือเปล่า

ที่บอกว่างวดนี้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง ยี่สิบสี่ล้านเนี่ย แล้วมีลูกค้าร้านเพชรสองคนที่แบ่งไปให้คนละใบด้วย

พระเอกดังของช่องเจ็ดช่องเจ็ดก็เลยยกเลิกสัญญาไปแล้ว

ใช่ค่ะ อ่า
ไปมาเนี่ยบิ๊กเอ็มเนี่ยออกมาบอกก่อนเลย

นะว่าใช่ผมไม่ได้ถูก

อาจารย์ลีลาดาเมื่อวานนี้ก็ออกมายอมรับแล้วว่า ไม่ได้ถูก

แล้วก็โยนมาทางนี้เลยบอกนู่น เพชรพันปีเขา นะ

เป็นคนเซ็ตเป็นคนจัดทำอะไรทุกอย่างก็ว่ากันไป

วันนี้นะฮะเดี๋ยวเรื่องของสลากรางวัลที่หนึ่ง ยี่สิบสี่ล้าน

เอาประเด็นสินค้าในร้านของคุณเพชรพันปีไม่ตรงปกก่อน
เพราะมีผู้เสียหายหลายคนเมื่อวานนี้ออกมาให้ข้อมูลกันเยอะแยะ
นี่ฮะวันนี้เดินเรียงหน้ากันมาเลยนะครับมากับทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ทนายรณรงค์พามาที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ผู้เสียหาย สามสิบ กว่าคนเอาหลักฐานมามอบให้ตำรวจ ให้ดำเนินคดีกับ คุณเพชรพันปี เจ้าของร้านจิวเวลรี่ พี ดับเบิลยู James ใน ค่ะ

ช่อกงประชาชน ช่อกงประชาชนนะฮะไม่ใช่ช่อกงเฉย ๆช่อกงประชาชนเนี่ยความเสียหายมันจะเยอะกว่า แยกกันนะคะ
จำนวนคนเยอะกว่าและยอมความไม่ได้ ผู้เสียหายสามสิบกว่าคนบอกว่าซื้อสินค้าไปแล้วมันไม่ตรงตามที่โฆษณาไว้
รวมมูลค่าความเสียหายกันเนี่ยสามสิบกว่าล้าน นี่หลายคนเอานาฬิกามาโชว์เอาแหวนเพชรมาโชว์ เห็นไหมฮะ
ทนายรณรงค์เองก็โชว์กับเขาด้วย นี่ อย่างคุณเอกับคุณบีนะ เป็นตัวแทนกลุ่มผู้เสียหายบอกว่า ถูกหลอกให้ซื้อ ข้อมือ
ท้าเวชสุวรรณ ราคาขายเก้าร้อยเก้าสิบบาท ที่บอกว่าถูกหลอก เพราะตัวเองเนี่ยเจอข้อมือแบบเดียวกัน ในเว็บไซต์ช้อปปิ้งออนไลน์ราคาไม่ถึงสองร้อย
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งยี่สิบสี่ล้านเหมือนเจ้าของเขาบ้าง
หรือเจ้าของเขาจะแบ่งลอตเตอรี่ให้บ้าง
เผื่อได้ดวงดีได้โชคดีอะไรมาบ้างด้วย
ก็เห็นเขาอย่างนั้นไงก็เลยเอาบ้าง
แต่ปรากฏว่าที่นี่ทำไมแพงกว่าที่อื่น
แล้วร้านก็ออกคอลเลคชั่นใหม่มาเรื่อย
จนซื้อไปเนี่ยเกือบหมื่นบาท
นอกจากนี้ยังมีการโพสต์โฆษณาว่าจะเขียนแผ่นดวงพิชัยสงคราม
แล้วให้ร่วมพิธีสวดพระพุทธมนตร์
สวดพานยักษ์แบบฉบับพิธีหลวง
แล้วจะเอาแผ่นดวงไปไว้ที่ใต้ฐานพระแก้วมรกฏ
เมื่อมีผู้มากราบไหว้ที่วัดพระแก้ว
จะทำให้ดวงของเราเนี่ยสูงขึ้นเรื่อย
แต่สุดท้ายแล้วเธอบอกมันไม่มีอยู่จริงมันไม่เกิดขึ้นจริง
ไม่รวมกับลูกค้าที่ซื้อเพชรซื้อพลอยซื้อนาฬิกาแล้วพอเอาไปตรวจสอบตอนหลังพบว่า
เรื่องของกระหลัด
เรื่องของความแท้ความไม่แท้ ต่างนานาเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่บอกเอาไว้
ไม่ตรงปกไม่ตรงโฆษณา มันไม่ตรง
ทนายรณรงค์บอกว่าคดีนี้เข้าข่ายคดีช่อกงประชาชนหรือไม่เนี่ยนะฮะ
ต้องดูที่คุณเพชรพันปี อย่างถ้าเอาเรื่องของดวงของลูกค้าก่อน
คุณเพชรพันปี เอาดวงของลูกค้า ที่บอกว่าจะเป็นแผ่นดวงพิชัยสงครามเนี่ย
เอาไปไว้ใต้ฐานพระแก้วมรกฏได้จริงหรือไม่
เอาแค่เรื่องนี้ก่อนนะ ถ้าทำไม่ได้จริงนะ อันนี้คือคุณเข้าข่ายความผิดแล้ว
คุณเพชรพันปีสามารถจะเอาฐานดวงของแต่ละคนเนี่ยไปไว้ที่วัดพระแก้วได้จริงหรือเปล่า
ไว้ที่ฐานของพระแก้วมรกฏได้จริงไหมถ้าทำได้จริงก็ไม่ได้เป็นความผิดทางกฎหมาย
แต่ถ้าทำไม่ได้จริง อันนี้มันคือการเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนนะครับ ต้องระวังเอาไว้ให้ดี
ทางพนักงานสอบสวนวันนี้ก็ สอบปากคำกลุ่มผู้เสียหายนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะ ดำเนินคดีดำเนินเรื่องตามขั้นตอนต่อไปนะครับ
วันนี้ก็ตรวจสอบพยานหลักฐานแล้วก็สอบปากคำเบื้องต้นเอาไว้แล้ว
นี่ฮะหลักฐานต่างที่ธนายรณรงค์บอกว่าผู้เสียหายเขาเอามาให้ดู
อันนี้ให้ชูให้ดูแหวนเนาะ
มันไม่ถึงเรื่องของกระหลัดเรื่องของความแท้ไม่แท้อะไรพวกนั้นนะ
เพชรเอยพลอยเอยทองเอยเนี่ย
ทีนี้คุณเพชรพันปีอภิมหาโชคภัยศาล ค่ะ ที่ถูกฟ้องเนี่ยนะฮะ
เอาเรื่องสินค้าไม่ตรงปกก่อนนะ
เธอยอมรับว่าอย่างเช่นพลอยบางชิ้นเนี่ย
ซื้อมาจากแพลตฟอร์มขายของออนไลน์จริง
แต่ยืนยันว่าเป็นของดีมีมาตรฐาน
พลอยที่ใช้ทำแหวนนพก้าวเป็นพลอยเนื้ออ่อน
เวลาฝังไม่มีหนามเตย

จึงเปลี่ยนเป็นพลอยแมนเมด

คนก็เลยบอกว่าพลอยโดยรอบเป็นพลอยปลอม
เพราะเป็นแบบแมนเมดไม่ได้เป็นพลอยที่แบบเป็นหินแร่อะไรอย่างนี้

ว่ายังไงที่บอกว่าทองไม่ตรงปกอะ
ที่ลูกค้าบอกน้ำหนักไม่ตรงปก
เธอยืนยันว่าทุกโพสต์ที่ประกาศขาย
เธอใช้คำว่าทองแท้นะ

แต่ชิ้นอื่นเนี่ยใช้คำว่าทองคำแท้
เพราะฉะนั้นที่บอกว่าหลอกเนี่ยไม่ได้หลอกนะ

อันนี้เป็นเครื่องรางของขลังของเขา

บางทีเขาโพสต์ขายสี่ห้าภาพ

อันอื่นเขียนทองแท้ทองแท้ทองแท้

อันนี้ถ้าว่ากันตามกฎหมายเนี่ยไม่ผิดใช่ไหมพี่อุ๋ย
ไม่รู้แต่เธอบอกเธอไม่ได้มีเจตนาหลอกนะ

แต่ถ้าจะเปลี่ยนเธอต้องขอตรวจสอบสินค้าก่อนนะ

หรือว่าไปเอาของที่น้ำหนักเท่าไหร่ยังไงไม่รู้แล้ว

เพราะฉะนั้นอย่าไปฟังกระแสสังคมมากนะคะเอ่อให้
ให้เชื่อใจที่ร้านบ้าง
เราไม่เคยที่จะเอาของเกรดไม่ดีให้ลูกค้า

ถ้าสมมุติว่าเจอเพชรเม็ดไหนที่มีตำหนิ
เปลี่ยนให้ฟรีทุกเม็ดพูดตลอดเวลาอย่างนี้

อันนี้เราเปลี่ยนให้แล้วรับผิดชอบให้หมด

บางคนเขาบอกเขาซื้อนาฬิกาปาเต้ฟิลิปใช่ไหม
ราคาสามแสนกว่าบาทพอเอาไปให้ร้านที่เขาเชี่ยวชาญตรวจสอบ
ราคาไม่ถึงก็มีอะไรอย่างนี้
อันนี้เรื่องสินค้านะเธอก็ยืนยันในมุมของเธอนะ

เพราะว่าผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความแล้ว อืม
ประเด็นฮอตเรื่องถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ขายทางออนไลน์
ผ่านทางหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์ยี่สิบสี่ล้าน
เอาละทีนี้ ตกลงถูกจริงหรือไม่ถูกจริง

คุณเพชรพันปียอมรับว่าไม่ได้ถูกจริงนะฮะ
ยอมรับแล้วสรุปสามคนออกมายอมรับหมดว่าไม่ได้ถูกจริง
ไม่ได้ถูกจริงแล้วที่นี่ฮะที่ว่าถือป้งถือป้ายมีเงินมากองอยู่เนี่ย
ไม่ได้รับเงินจากหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์จริง

ถามว่าเอ้าแล้วไปไงมาไงอะ เออ

แต่เขาขาดสปอนเซอร์เขาต้องใช้เงินเนี่ยสามแสน

เธอก็เลยแนะนำว่าเออลองไปคุยกับหงทองลอตเตอรี่ไหมล่ะ
แต่เธอไม่ใช่คนกลางนะเธอแค่แนะนำนะ
จากนั้นเขาก็ไปตกลงกัน
โดยทางอาจารย์ริรดาเนี่ยอยู่ดีจากสปอนเซอร์อยากได้สามแสน
อยากจะได้เพิ่มเป็นห้าแสน
คุณเพชรพันปีก็เลยบอกว่าอ้าว งั้นเดี๋ยว พี่ออกให้
พี่ออกให้แสนห้าอืมอ่า

พอตกลงจะจัดคอนเสิร์ตกันบัตรคอนเสิร์ตของบิ๊กเอ็ม
ขายไม่ออกมันเหลืออีกเยอะเลย
คุณเพชรพันปีก็เลยคิดว่าจะทำยังไงดี
มันทั้งนี้มันต้องให้เป็นกระแสไง มัน ต้องหาทางให้เป็นกระแส ค่ะ
คุณเพชรพันปีอ้างว่าเธอเนี่ย

คือเหมือนกับไม่เปิดเผยตัวเยอะไหม

ไม่มาเอาสลากของจริงรับแต่เงินอย่างเดียวแล้วไม่เปิดเผยตัวเนี่ยมีเยอะไหม

แล้วก็เอางี้ออกอุบายกันวางแผนกัน
สมอ้างว่าเป็นคนนั้น จะได้เป็นกระแสขึ้นมา ค่ะ
ทีนี้พอคุยกัน อาจารย์ริรดาอยากถูกด้วย
แล้วก็คุยกันว่าเออถ้าเกิดงวดนี้เราจะถูกยี่สิบสี่ล้าน
ให้บิ๊กเอ็มถูกคนเดียวเนี่ยโอ้ยมันดูเรื่องใหญ่มากนะ
ข่าวมันจะดังมากนะค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า
ให้เจ้าของร้านเพชรคือเพชรพันปีเนี่ยเป็นคนถูกยี่สิบสี่ล้าน
แล้วแบ่งให้ลูกค้าคือบิ๊กเอ็มหนึ่งใบ อาจารย์ริรดาหนึ่งใบ
ตอนที่เข้ามาซื้อเพชรมันจะได้เป็นกระแสเหมือนกันหมดเลย
เขามีรางวัลแต่คุณเพชรพันปีบอกว่าเธอก็ไม่แน่ใจนะ
ว่ามีจริงหรือไม่มีจริงแต่เขาบอกว่าอย่างนี้
ซึ่งตัวเธอเนี่ยเธอก็แค่ได้รับการยืนยันว่ามี อ่าเอาลองฟังนะฮะ ค่ะ
มีรางวัลที่หนึ่งที่คนไม่ไม่รับไม่มารับไหมเขาบอกว่ามันก็มีทุกงวดแหละ
บางคนเขาก็แบบว่าไม่อยากที่จะมารับก็มีเอ่อเราก็เลยบอกว่า
งั้นก็งั้นก็ คุณเซ็นสัญญากับบิ๊กเอ็มแล้วคุณก็ให้เขารับไปสิ
เข้าใจไหมคุณก็ให้เขารับไปแล้วคราวนี้เขาก็บอกว่าไม่รู้ว่าจะถูกได้กี่ใบ
ที่เขาจะหาได้อะไรประมาณนี้ว่าว่าคนคือถ้าสมมุติว่าถูกใบเดียวอย่างเงี้ย
มันก็ไม่ดังใช่ไหมคะเขาก็ไหนไหนดาราถูกทีมันก็จะน่าน่าจะแบบ
เป็นข่าวใหญ่หน่อย อ่าทีเนี้ยคำถามก็คือว่า เอาแล้วตอนนั้นน่ะ นั่นเท่ากับว่า
คุณเพชรพันปีเนี่ยรู้ตั้งแต่แรกว่ามันไม่ได้ถูกกันจริง ทำไมไม่ออกมาพูดตั้งแต่แรก อืม
ทำไมปล่อยให้เรื่องเนี่ยมันเลยเถิดมาถึงขนาดนี้ คุณเพชรพันปีบอกว่าตอนแรก
ที่ไม่ออกมาพูดนะฮะ แล้วปล่อยให้คนอื่นพูดไปก่อนเนี่ย เนื่องจากก่อนหน้านี้
ทุกคนเนี่ยนะ ที่ตกลงด้วยกัน เนี่ยคุยด้วยกันเนี่ย ต่างบอกให้ตัวเธอเนี่ย รับไหมเขาบอกว่า มันก็มีทุกงวดคนเขาก็แบบว่าไม่ได้
ยืนยันว่าถูกจริง แต่พอเป็นเรื่องเป็นข่าวดังขึ้นมา แต่ละคนกลับออกมาพูดเองกันหมด
เริ่มจากบิ๊กเอ็มพระเอกหนุ่มคนแรกเลย บอกไม่ได้ถูก ได้รับค่าจ้างแสนห้า ค่ะ
เรื่องไป ทำอีวงอีเวนต์
เซ็ตอะไรพวกนั้น อาจารย์ลีลาดา ก็ออกมาบอกว่า ไม่เกี่ยว เขาไป ทำอะไรกันเอง
ไม่รู้เรื่อง ทุกคนต่างพูดแต่เรื่องที่ตัวเองเนี่ย ได้ผลประโยชน์ ก็เลยอยากจะรอดูให้ทุกคนเนี่ย อืม
ออกมาพูดก่อน แล้วขอออกมาพูดเป็นคนสุดท้าย เพื่อจะบอกว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไง ค่ะ อืม
สรุปแล้วนะฮะสี่คนนะฮะที่เขา ดำเนินการด้วยกันเนี่ยนะครับ
คุณเพชรพันปีถูกจริง แต่ไปเซ็ตยังไงกับบิ๊กเอ็มเนี่ยเธอไม่รู้
เอ็มออกมารับต่อมาว่าไม่ถูกรางวัลแต่เป็นเรื่องของสปอนเซอร์ที่ได้แสนห้า
ในการเซตการรับรางวัล นี่แล้วก็โพสต์อะไรบอก อาจารย์ลีลาดาก็อย่างเมื่อสักครู่นี้
ยอมรับว่าไม่ถูกเหมือนกัน แล้วก็รู้เห็นว่ามีการจัดสร้างทำสลากทิพย์ขึ้นมา
และล่าสุดคุณเพชรพันปีที่ออกมาในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ก็ยอมรับว่าไม่มีเหมือนกันรางวัลที่หนึ่ง ยี่สิบสี่ ล้าน ไม่ได้ถูก